ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
เป็นคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
คลิปนี้เป็นพ่อนะคะทำร้ายทำร้ายลูกของตัวเองนะคะ
ซึ่งอยู่ในวัยอนุบาลเท่านั้นทำร้ายภายในโรงเรียนด้วยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปค่ะคุณแม่
ของเด็กห้าขวบรายนี้ค่ะได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อสื่อมวลชน
รวมทั้งได้เดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองพิษณุโลกยืนยันจะเอาเรื่องพ่อเลี้ยงคนนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
นางน้อยนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะได้เล่าถึงเหตุการณ์พ่อเลี้ยงทำร้ายลูกเลี้ยง
ให้กับนายธานินสมบูรณ์สารพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก
และนางสุเวคีศรีวัฒนาสกุลนักติดนักจิตวิทยาบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ทราบข่าวจากครูประจำชั้นของบุตรชายโดยส่วนตัวยังไม่เห็นคลิปดังกล่าวนะคะ
ซึ่งคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นคลิปที่พี่สาวลูกพี่ลูกน้องของเธอค่ะ

ในขณะที่นายพงศักดิ์อยู่เตขี่รถจักรยานยนต์ไปรับเด็กคนนี้นะคะ
บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
โดยพ่อเลี้ยงได้สอบถามเด็กชายถึงการบ้าน
ระหว่างที่รอรับหลานสาวอีกหนึ่งคน
แต่เนื่องจากเด็กเป็นเด็กที่มีพัฒนาการทางสมองช้านะคะ
กับเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว

พ่อเลี้ยงเกิดอาการไม่พอใจค่ะ
เลยลงมือทำร้ายเด็กชายคนนี้ค่ะ
ก็รู้แต่วันนั้น แต่แต่หนูยังไม่เห็นคลิปเพิ่งจะมาเห็นคลิปตอนเช้าวันที่สิบหก ค่ะ รู้แต่วันนั้น ครับ ไปเห็นได้ยังไง พอดีไปดูกล้องวงจรที่โรงเรียน
รอบหนึ่ง ไปเลย เขารู้ว่าเขาผิดนะ แล้วก็ไปเลย อือฮึ
เขารู้เขาบอกเราไหม ไม่บอกไม่คุยกันเลยค่ะ
เขาไม่เข้าบ้านเลยเขารู้ว่าเขาผิด
มาส่งแล้วแล้วก็ออกไปเลย

โดยหลังจากนางน้อยนะคะได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียน
ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองพิษนุโลก
และลงบันทึกประจำวันแล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องสามีให้ถึงที่สุดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
โดยหลังเกิดเหตุนายพงศักดิ์หายตัวไปจากบ้านพัก
ซึ่งตำรวจจะสอบปากคำนางน้อยเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีกับนายพงศักดิ์ตามกฎหมายต่อไปค่ะ